คุณผู้ชมค่ะมาต่อกันที่หนุ่มคนนี้กันบ้างดีกว่า
แจ๊ดชวนชื่นบอกเลยนะว่าชีวิตนี้แจ๊ดไม่เคยกลัวใครนอกจากกลัวเมีย
แต่มีอยู่หนึ่งคนค่ะที่แจ๊ดบอกว่าไม่ไหวจริง
พี่บัวขาวเพราะว่าทนความกล้าวของพี่แกไม่ไหว
จะเป็นยังไงติดตามกันค่ะกับช่วง
ทายกันไหมธรรมดาสำหรับแจ๊ดชวนชื่นและพี่บัวขาว
กอดกันกลมรักกันมากหายใจแทบไม่ออกบอกไม่ถูก
เป็นความรู้สึกที่พูดยากแบบซี่โครงแทบจะหัก
โดนของจริงเข้าไปถึงกระจุกแต่ใดคือเสียงหัวเราะพี่แจง
เมียพี่แจ๊ดเลือดเย็นมากค่ะ
จัดการมันเลยพี่บัวขาวจัดการมัน แล้วเล็บเริ่มก็ไม่ตัด
คือ นี่แหละพอพรบต้องออกนี่แหละการอุ้มหาย
เนี่ย อุ้มจริงๆนะ
เสียงหัวเราะหรือเสียงไก่ใส่ไม่ยั้ง

จิตใจพี่ทำด้วยอะไรอะคะ พี่บัวขาว
งานนี้บอกเลยเห็นใจแจ๊สมาก
พี่เท่งก็ไม่ช่วย รอซ้ำเติมไปอีกจ้า